เพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีข่าวนี้จะจำชื่อหรือไม่จำชื่อก็ได้ฮะ
มีเจ้าแม็กซ์กับคำแก้วเจ้าแม็กซ์เป็นแมวคำแก้วเป็นงู
สองตัวนี้กลายเป็นคู่หูงูกับแมว
บัดแบบนั้นโอ้อ้าวอ้าวอ้าว อธิบายอีกทีเจ้าแม็กเป็นแมวคำแก้วเป็นงู
เรียกว่าคู่หูมันน่าจะให้เกียรติงูเกินไป
เรียกว่ากูเป็นของเล่นของแมวได้ไหม

แล้วไอ้เจ้าแม็กซ์เนี่ยไม่ใช่จับแค่งูนะฮะ
กบเขียดคางคกตุ๊กแก่ ต่างเนี่ยอยู่ในกำมือของเจ้าแม็กซ์หมดแล้วนะครับ
ส่วนรอบนี้ถามชะตากรรมของเจ้าคำแก้วอีกสักที
มันปลอดภัยแล้วมันเจออย่างนี้ทุกวัน
เจ้าของเนี่ยรอเจ้าแม็กซ์เผลอเมื่อไหร่เอาคำแก้วไปปล่อยไว้สักพักใหญ่
มันพาคำแก้วมาเล่นอีกแล้วเหมือนกลายเป็นของเล่นของมันนะฮะ
อย่าเรียกว่าคู่หูเลยเรียกกูว่าในใจเถอะ
เป็นของเล่นของไอ้เจ้าแม็กซ์จะดีกว่านะฮะ